ไม่เห็นด้วยเพราะอะไรไปดูคลิปก่อนครับ
เอ้ย รอดตายแล้ว

ไม่รู้คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นอะไรในภาพนี้หรือเปล่า
ดูในภาพนี้มันจะมีบางจุดที่หลายคนเห็นแล้วไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ผู้ชายคนนี้กำลังทำอยู่
จริงความยาวในคลิปนี้มันสี่สิบสองวิ

ภาพก็จะเห็นว่าเล็บเท้าด้านหลังของมันหลุดออกไปเลย
คุณผู้ชมแมวมันก็สีขาวตัวเล็กนิดเดียวเอง
ผู้ชายสองคนนี้คนหนึ่งก็พยายามช่วยมันจะจับมัน
มันก็จะกัดก็เลยเอาผ้ามาจับมันอีกทีป้องกันมันกัด

เป็นคลิปที่เขาบอกว่าธาตุแมวเห็นแล้วก็สงสารสะเทือนใจนะฮะ
โอ้โหน้องเป็นยังไงบ้างโอ้โหชื่นชมที่ไปช่วยกันนะฮะ
ตอนนี้เขาบอกว่าปลอดภัยแล้วทุกคนก็โล่งอก
แต่มันกลายเป็นดราม่าเหตุผลทำไมเป็นดราม่า
คุณผู้ชมเห็นป้ายแดงฝั่งซ้ายมือในคลิปไหม
มันมีปุ่มว่าอะไรมันคือปุ่มฉุกเฉิน
ปุ่มฉุกเฉินหลายคนคอมเมนต์ว่าทำไมไม่กดปุ่มหยุดบันไดเลื่อนก่อน
น้องจะได้ไม่เจ็บ ทำไมไม่กดปุ่มอยู่ซ้ายมือก่อนที่เราวงไว้ให้เนี่ย
ก็กลายเป็นดราม่าว่าโอ้โห ปุ่มจะทิ้มตาอยู่แล้วทำไมไม่กด
บางคนก็พิมพ์เข้าไปบางคนก็บอกว่าโอ๊ยกดปุ่มก่อนสิ
แต่มันก็มีคนไปพิมพ์ตอบว่าถ้าเกิดกดไปมันจะโดนเจ้าหน้าที่เขาว่าหรือเปล่า
หรืออะไรยังไงแต่มันก็กลายเป็นดราม่ากันไป
กรณีที่มีแมวไปติดหรือมีอะไรไปติดอะไรแบบนี้
หรือมันต้องยังไงหรือต้องวิ่งไปตามเจ้าที่มากดให้หรือเปล่าอะไรแบบนี้
วิธีการกดปุ่มฉุกเฉินหยุดบันไดเลื่อนเนี่ยพบว่าเขามีข้อแบบนี้ว่าห้าม
มีข้อห้ามหลายข้อเหมือนกันแต่มันมีข้อที่เกี่ยวข้องกับการกดปุ่มคือ
เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินกรุณากดปุ่มหยุดฉุกเฉินที่ตัวบันไดเลื่อนได้
กดปุ๊บแล้วรีบวิ่งไปแจ้งพนักงานทันทีในกรณีนี้ไม่แน่ใจว่ามันเข้าข่ายกรณีฉุกเฉินไหม
ฉุกเฉินนะฮะเพราะแมวติดอยู่ขามันอาจจะขาดก็ได้
ถูกฮะคือชื่นชมอะเพราะแกตั้งใจจะช่วยอยู่แล้วแต่ว่าวินาทีนั้นน่ะ
สติสตางค์เราก็ไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวเหมือนกันนะ
ทันเห็นปุ่มไง เออไม่เห็นหรอกเห็นแต่แมว